พ่อวัยสามสิบปีคนนึงเมายาเสพติดอีกแล้ว
เมาคนเดียวไม่เท่าไหร่ค่ะคว้าตัวลูกวัยสามขวบของตัวเองเนี่ย
เอากันไกลจี้คอไปขโมยมาจากครูพี่เลี้ย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปอะค่ะเนี่ยตำรวจเขาก็ต้องตามจับตัวกันนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำรวจต้องระดมกำลังกันเข้าระงับเหตุเลยเพราะว่าผู้ชายคนนี้คลุมคลั่ง
เอากรรไกรจี้คอลูกชายวัยสามขวบชิงตัวมาจากครูพี่เลี้ยงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์
การบริหารส่วนตำบลขอนแก่นแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟ
น้ำเงินหลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวาน
นี่เป็นจังหวะที่บุกเข้าชาร์จตัวนะคุณผู้ชมคือผู้ชายคนนี้ไม่สวมเสื้อ
แค่กางเกงขาสั้นมีอาการเหม่อลอยขับรถคือขี่มอเตอร์ไซค์อะค่ะ
ใช้มือข้างเดียวเพราะมืออีกข้างกอดเด็กไว้แล้วเอากันไกลจี้คอไว้ด้วย
ตำรวจเนี่ยตะโกนเรียกให้หยุดรถแล้วแต่เขาไม่หยุด
เลี้ยวรถแล้วหลบหนีเข้าไปในซอยข้างสถานีส่งเสริมสุขภาพตำบลขอนแก่น
ตำรวจเลยต้องกระจายกำลังปิดล้อมขับรถยนต์จอดขวางถนน
แล้วบุกเข้าไปชาร์จตัวผู้ก่อเหตุอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ช่วยเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัย
เบื้องต้นรู้แค่ว่าผู้ก่อเหตุอายุสามสิบปีสภาพเนี่ยนะคะ
เมอลอยพูดจ้าไม่รู้เรื่องเลยคาดว่าน่าจะเมายาเสพติด
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกชายแต่ครูพี่เลี้ยงดูทรงและเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยไม่ยอมส่งเด็กให้เขาก็เลยไปแย่งเด็กมาแล้วเอากันไกลจี้คอชิงตัวหลบหนี
ต่อมาตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดก็พบว่าเป็นสีม่วงค่ะ
เลยควบคุมตัวไปโรงพักแจ้งไปสองข้อหา ข้อหาแรกคือกักขังหน่วงเหนี่ยว และข้อหาที่สองก็คือเสพยาเสพติดให้โทษโดยผิดกฎหมายนะคะ